คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ใครเป็นเศรษฐีบ้างคะ
รายงานตัวกันนิดนึง

มาเลยค่ะที่ข่าวนี้อย่าอิจฉานะคะ
มีทั้งเศรษฐีหน้าใหม่หน้าเก่า
เราเนี่ยดูอาการเขาซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง
บอกเลยว่าเก็บทรงไม่ค่อยอยู่

มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ไปดูค่ะ
ได้เก้าหมื่น เก้าหมื่นมันออกมันออกห้าแปดค่ะ มันออกห้าแปด ออกอะไรนะ วิ่งรอบร้านไปเลย
คุณผู้ชมค่ะอาการของคนถูกเลขคนดวงดีมันเป็นแบบนี้
ขามันจะสั่นหน่อยหน้ามันจะเก็บอาการไม่ค่อยอยู่
และที่สำคัญวิ่งรอบร้านไปเลยจ้า
อาการมันเป็นอย่างนี้เป็นแบบแม่ฮายนี่แหละค่ะ
คนนี้ต้องเรียกว่าเป็นคนดวงเฮงหน้าเก่านะที่เราคุ้นเคยกันดี

บอกเลยว่างวดส่งท้ายปีเนี่ยแม่ฮายไม่โบ๋นะจ๊ะ
ดูจากจำนวนลอตเตอรี่เอาเถิดค่ะคุณผู้ชม

แม่ฮายเนี่ยโพสต์คลิปลงไอจีส่วนตัวด้วยนะ
เป็นเลขห้าแปดตรงกับเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้ด้วย
ซึ่งในคลิปเห็นมีพี่ลูกเกดด้วยแล้วก็พี่นางสิริพรก็ไปด้วยนะ
ใช่น่ารักมากเลยคุณผู้ชม

นะคะคุณผู้ชมจุกไปเลย
งวดนี้แม่ฟาดเงินรางวัลไป เก้าหมื่น บาท

เออเอาสิคุณผู้ชมค่ะดวงดีจริงรับต้นปีไปเลยก็แล้วกัน

ฝากลูกสาวพญานาครำถวายจนได้ดีคนนี้
ธัญญาอาสยามคนนี้ก็ปังไม่แพ้กันคุณผู้ชม
ดูตัวเลขที่ขึ้นหน้าจอนะคะดูไปพร้อมๆกันเลย
เจ้าแม่ใบ้เลขอีกคนนะคะเพราะว่าตัวเลขที่สาวธัญญาเนี่ย
เอาออกมาโชว์ตอนไลฟ์สดเนี่ยหล่อล่วงหน้าก่อนที่ผลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดนี้จะออกซึ่งเป็นมันมีเลขห้าแปดคุณผู้ชม
มันเด่นมาแต่ไกลอะเออคือแบบมองผ่านอุ้ย

มันเลขซ้ำอะหลายชุดเลขอะ เออแปดแปดห้าเนี่ย

สาวธัญญาค่ะก็ได้ออกมาไลฟ์แสดงความยินดีกับ เอฟ ซี นะคะ
ที่ได้โชคกันทั่วหน้าเลยเพราะว่าเลขนี้ เข้า เต็มเลยค่ะ เลิศ ไหม
และสาวธัญญายังได้แคปหน้าจอข่าวนี้จากรายการบันเทิงไทยรัฐของเราด้วย
ไปโชว์แฟนไปโชว์ เอฟ ซี กันให้เห็นความปังไปเลย
ขอบคุณด้วยนะคะที่แชร์ของเรานะจ๊ะอุ้ยน่ารักจริงๆขอให้แบบหมานๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ต่อกันที่คนนี้บ้างค่ะทางด้านนักร้องสาวตั๊กกะแตนชนระดา
คนนี้ต้องบอกเลยว่าดวงมันปังส่งท้ายปีของจริง
ดิฉันตาลายคุณพลอยช่วยคำนวณนิดนึงก่อน
นั่นแหละคุณผู้ชมถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวห้าแปดสิบหกใบ
ยังยังไม่หมดเพียงเท่านั้นโชคหล่นทัพอีกต่อหนึ่ง
เพราะว่าดวงดีถูกรางวัลเลขหน้า สอง ตัว เออ อีกสามตัวสามตัว โอ้โฮตั้งเจ็ดใบ อะ
เนี่ยเจ็ดใบสองตัวสิบหกใบสามตัวอีกเจ็ดใบ
เป็นยังไงจุกไปเลยไหมสนุนแล้วได้ไปเกือบแสนเลยค่ะ
งานนี้ก็เลยโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นตามภาษาคนสวยแล้วก็รวยมากเอาไว้แบบนี้
คิดดีทำดีเฮ่งรับปีใหม่ เอ อ อื ม
คุณผู้ชมขอส่งท้ายละกันคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย

คนนี้ไปมาก็เฮงเหมือนกันเฮงทุกงวดนะ
จากที่เราดูสถิติคุณแจ๊คเนี่ยเขาจดอยู่นะว่าดาราท่านไหน

มันมีเลขหกเก้าด้วย ไปคล้ายกับเลขรางวัล ที่หนึ่ง อ๋ อ
ตัวท้ายไง เออ

ดังส่งท้ายปีกับความโชคดีแบบปังไปเลย

ก็ดวงเฮงต่อไปแล้วก็อะไรเลือดนักสู้ก็ต้องสู้กันต่อไปนะคุณผู้ชม